มาต่อกันที่เหตุสลดที่ต้องเตือนผู้ปกครองด้วยนะฮะ
ที่ท่านเก็บปืนไว้ในบ้านต้องระวังเด็กเอามาเล่น
บางทีเด็กไม่รู้ว่าเป็นปืนจริงปืนปลอมหรือว่ามีกระสุนหรือเปล่า
เหตุการณ์นี้ทำให้เด็กเจ็ดขวบ ถูกยิงใส่หน้าผากทะลุสมองจนเด็กเสียชีวิตนะครับ นี่คือบ้านที่เกิดเหตุนะครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เข้าไป
นะครับก็เนี่ยพบรอยเลือด ซึ่งเป็นรอยเลือดของเด็กอายุ เจ็ด ขวบ คือเด็กชายสุภกรคล้ายหง หรือว่าน้องต้นกล้านะครับนักเรียนชั้นป สอง ถูกยิงด้วยอาวุธปืนยาวไทยประดิษฐ์ขนาดจุดสองสอง
เข้าที่หน้าผากนะครับแล้วก็ทีมกู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ก่อนที่น้องต้นกล้าวัยเจ็ดขวบจะเสียชีวิตในเวลาต่อมา

บ้านพักซอยอนามัยหนองตาอุ่นอำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีนะครับ
จากการสอบสวนตำรวจก็ทราบข้อมูลมาว่า
ก่อนเกิดเหตุคือเด็กทั้งสามคนรวมถึงเด็กชายต้นกล้าด้วย

และทีนี้ครับหลานของเจ้าของบ้านเป็นเด็กชายวัยสิบเอ็ดขวบ
หยิบปืนมาเล่นนะครับปืนมันพิงอยู่ผนังเนี่ยคุณหยิบมาเล่นนะฮะ
โดยที่อาจจะไม่คิดว่าเป็นปืนจริง
และอาจจะอีกอย่างหนึ่งอาจจะคิดว่าปืนไม่มีกระสุน
นำมาจ่อยิงกันคุณปรากฏว่าปืนลั่นใส่หัวน้องต้นกล้า
เป็นเหตุให้น้องต้นกล้าเสียชีวิตนะครับ
ด้านของนายธนกฤษพ่อของน้องต้นกล้าที่เสียชีวิตบอกว่า
คือก่อนเกิดเหตุก็อนุญาตให้ลูกไปเล่นที่บ้านหลังนี้
และทีนี้พอเกิดเหตุเพื่อนบ้านที่อยู่ระแวกที่เกิดเหตุ
โทรมาบอกพ่อบอกว่าลูกล้มหัวฟาด

แต่พอไปถึงปรากฏว่าลูกถูกยิงเจาะหน้าผาก
แล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับ
นายธนกฤษบอกว่าครูประจำชั้นเพิ่งจะโทรมาบอก
บอกว่าลูกชายเรียนเก่งมากสอบได้ที่หนึ่ง
ซึ่งพ่อเองก็เพิ่งจะดีใจได้ไม่ถึงห้านาที
ก็รับสายจากเพื่อนบ้านพบว่าลูกชายตายซะงั้นนะครับ
ทีนี้พอได้ทราบข่าวร้ายลูกชายเสียชีวิต
เขายืนยันคือไม่เอาเรื่องกับเด็กสิบเอ็ดขวบหรอก

แต่จะเอาเรื่องกับเจ้าของปืนที่ไม่เก็บปืนไว้ในที่ที่ปลอดภัยนะครับ
เรื่องต้นตำรวจจะเชิญตัวพ่อเด็กนะฮะ
แล้วก็เชิญตัวเจ้าของปืนไปสอบปากคำโดยละเอียดต่อไปนะครับ
ผาหน้าไม้อยู่ในบ้านเด็กก็ไม่รู้นะอันตรายจริงนะฮะ